ในระยะนี้ใครที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ตอนกลางวันออกไปกลางแดดอาจจะรู้สึกร้อนเป็นพิเศษ
เพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นเข้ามาตั้งฉากกับเมืองของเรา

เงาของเราก็จะถูกเท้าของเราเหยียบไว้นะครับ
ซึ่งนี่หมายความว่าพลังงานของแสงอาทิตย์นั้น
สามารถที่จะส่งตรงมาถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครได้อย่างเต็มที่

มีกลุ่มเมฆฝนมีกลุ่มเมฆเข้ามาปกกลุ่ม
ก็จะช่วยลดความรุนแรงของแสงแดดได้
แต่ว่าในช่วงนี้เองกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

จึงทำให้แสงแดดที่ส่องเข้ามาบริเวณตอนกลางของกรุงเทพมหานคร
อาจจะร้อนแรงเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงเที่ยงนะครับ
เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
หลังจากที่ตอนนี้อุณหภูมินั้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
สังเกตว่าบริเวณตอนกลางอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ภาคเหนืออีสานตอนบนถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่
แต่ว่าสีที่จางหมายความว่ากลุ่มเมฆ

แล้วก็จะเย็นลงอีกประมาณหนึ่งสององศาเซลเซียต

หมายความว่ามีกลุ่มเมฆเริ่มเข้ามาปกคลุมนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้อากาศเย็นลง
และที่สำคัญสิ่งที่ตามเข้ามาก็คือเรื่องของฝนนั่นเองนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้น

ปริมาณฝนที่ตกมาตั้งแต่ช่วงเช้าต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้
จะพบว่าฝนส่วนใหญ่เป็นแนวฝนที่ปกคลุมเหนือตอนบนอีสานตอนบน
ภาคตะวันออกบางส่วนแล้วก็บริเวณชายฝั่งอันดามัน
ถ้าหากเราคิดรวมไปจนถึงพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะพบว่าปริมาณฝนตกเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางมีฝนเพิ่มเข้ามาเยอะขึ้น
ก็จะทำให้ อากาศที่ร้อนเย็นลงได้

ก็จะพบว่าในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยนะครับ
บริเวณพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนเยอะที่สุด
ยังคงเป็นพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันเจอทั้งคลื่นทั้งลมยังคงแรงอยู่นะครับ
หลังจากนั้นครับหลังจากที่พายุที่เข้าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
อ่อนกำลังลงแนวฝนจะค่อยเลื่อนต่ำลงมานะครับ
จะพบว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีฝนเข้ามากระจายตัวบริเวณตอนกลางของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนแล้วก็กรุงเทพมหานคร
พรุ่งนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ